ก้าวแรกและก้าวสำคัญของฟ้าลั่นจูเนียร์เรือใบไข่มุก
กับการขึ้นชิงเข็มขัด ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นฟลายเวทที่ว่าง
กับออลีซินเวสเตอร์ นักชกชาวฟิลิปปินส์
ผมเองก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยได้ชมศึกกำปั้นสถานโลกปานเจริญการช่าง
ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยิงสดจากตลาดปานเจริญ
ไสน้อย นนทบุรี เกียรติกิรินโปรโมชั่น รับประกันความมัน